เพื่อนบ้านเหมือนกันคือเป็นความขัดแย้งระหว่างเพื่อนบ้านแล้วมันสะสมมายาวนานนะคะ
กรณีเนี้ยเขาทำยังไงรู้ไหมคะเขาไปเอาเสาไฟเป็นเสาไฟฟ้าแรงต่ำอะ
มาขวางทางเข้าออกหน้าบ้านเป็นเสาไฟเลยอะแล้วทีเนี้ยเดือดร้อนเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเข้าไปดู
เพราะเสาไฟมันก็ต้องมีเรื่องของข้อกฎหมายในการไปติดตั้งเสาไฟ
ระยะห่าง ตั้งได้ไม่ได้ยังไงคือมันต้องดูหลายเรื่องนะนี่คือเสาไฟฟ้าแรงต่ำนะคะหกต้น
คุณเบนเจวันแทร่โค้อายุเจ็ดสิบสองปีมาปักเอาไว้
บนทางสาธารณะหน้าบ้าน
คือเพื่อนบ้านเขาบอกว่าเหมือนจงใจไปแกล้งเขาอะ
ขวางทางขวางทางเข้าออก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่สองนะคะที่ตำบลหนองชากอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอบ้านบึงได้รับแจ้งก็ไปตรวจสอบปรากฏว่าเสาไฟอันเนี้ย มันปักในระยะที่ติดกันเกินไป
ระยะของเสาไฟมันห่างกันแค่ ห้าหก เมตรเท่านั้นเองคือตามกฎหมายต้องมีระยะห่าง สี่สิบ เมตรนะคะ
เราได้คุยกับคุณเบนเจวันคุณเล็กที่เขาเป็นพี่น้องกันนะคะเขาก็เล่าให้ฟังว่าเสาไฟตรงเนี้ย
ตัวคุณเบนเจวันเอามาปักไว้เพราะมันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยพูดดีก่อนแล้วทำดีก่อนแล้วแต่เพื่อนบ้านคุยกันดีไม่ได้เลย
เคยโดนลูกเจ้าของบ้านของเพื่อนบ้านไม่ให้เกียรติมาด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ก็เลยต้องปักเสาไฟอันนี้เอาไว้เพื่อศักดิ์ศรีของตัวเอง
ยืนยันว่าปักในที่ของตัวเองจะผิดยังไงปักถูกต้องนะ ไม่ย้ายออกเด็ดขาด
ป้าสาเหตุที่เราทำเพราะว่าเราโมโหใช่ไหมครับที่ทำแบบนี้
ศักดิ์ศรีที่ว่าจะไม่ให้ใครรังแก่โดยเป็นสิบสิบปีกับพี่สาวฉัน
แต่ณทุกวันที่ฉันกลับมาอยู่บ้านแล้วฉันทำดีกับเขาทุกอย่าง
เป็นคุณอย่างนี้คุณจะรู้สึกยังไง

เขายอมขอโทษแต่ขอเอาเสาออก

ไม่มีคำว่าอรุมอร่วยแล้ว
ทีนี้เพื่อนบ้านค่ะที่ถูกเสาไฟขวางหน้าบ้านนะคะนายวิชง
บอกว่าก่อนหน้านี้เสาไฟมันปักอยู่อีกฝากของทาง
แต่ถูกย้ายมาขวางหน้าบ้านเหมือนจงใจแกล้ง

พอไปบอกกลายเป็นทะเลาะกันทุกวันนี้ลำบากมากเดือดร้อนมาก
คือรถมันเข้าออกไม่สะดวกเลยค่ะ
ไอ้ผมเองก็ไม่รู้เหมือน

ไม่ให้ผมเข้าออกทาง
ก็อยากจะให้เขาย้ายสายไฟเสาไฟออกไป

อยู่ในพื้นที่ทางสาธารณะ

มันไม่ใช่เป็นที่ส่วนบุคคลของใครด้วยซ้ำ
เบื้องต้นประสานให้ย้ายเสาไฟออกแล้วค่ะ
ก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ในพื้นที่จะเป็นคนกลาง
ไกลเกลี่ยเพื่อนบ้านทั้งสองฝ่ายให้อยู่ร่วมกันแบบประนีประนอมนะคะ